มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกันบ้าง
เพราะว่าเขาจัดงานกาชาติประจำอำเภอ
แล้วก็งานมันเลิกแล้วดึกแล้วนะครับ
แต่วัยรุ่นที่ไปร่วมงานประมาณสักสิบคนสองกลุ่มนะครับ
ยกพวกตีกันมีการชักอาวุธปืนยิง
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ตำรวจได้รับแจ้ง
โดยตำรวจสพบ้านไผ่เนี่ยนะครับ
เวลาตีหนึ่งได้เดินทางไปบริเวณหน้าป้ายรถประจำทาง
ห่างจากโรงพยาบาลบ้านไผ่ประมาณสามร้อยเมตร
หลังตำรวจสพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นได้รับแจ้ง
ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงจุดนี้
สอบถามแม่ค้าและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน

บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนมีเรื่องกันอยู่

วิ่งเข้าไปทางกลุ่มคนที่ยิง
ก่อนจะเกิดการตะลุมบอลกัน
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสองตับตับตับแม่ค้าบอกแบบนี้สองตับ

ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสในสองราย

ทราบชื่อก็คือนายชะลิดตรีนรัฐ
ถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าท้องกระสุนฝังใน

ถูกยิงบริเวณชายโครงด้านขวากระสุนทะลุหลัง

เรื่องต้นตำรวจไม่พบปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ
คาดว่าจะเป็นอาวุธปืนลูกโม่

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวของผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
ไปที่โรงพยาบาลบ้านไผ่เพราะอยู่ห่างประมาณสามร้อยเมตร จากการสอบสวนก็ทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีประมาณสิบคนเกิดการเขม่นกันในงานกาชาดประจำปีของอำเภอบ้านไผ่ ทำให้เจ้าหน้าที่ในงานต้องเคลียร์พื้นที่ ค่ะ
ให้ประชาชนเดินทางกลับเพราะว่าก็ถึงเวลาเลิกงานแล้ว
แต่ปรากฏว่าวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เมื่อออกมาเจอกันนอกงาน
ก็เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันขึ้นอีก

ก็เดินไปขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาลบ้านไผ่

ต่อมาทางโรงพยาบาลบ้านไผ่ได้ส่งต่อผู้บาดเจ็บ
ไปยังโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
โดยทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถสอบปากคำผู้บาดเจ็บได้
ซึ่งตำรวจก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อสืบสวนหาตัวมือยิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ